ที่เรานำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุของหนุ่มวัย สามสิบเอ็ด ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนวงแหวนตะวันตก
แต่ว่าไปเหยียบท่อนไม้ที่ขวางทางอยู่
รถก็เลยเสียหลักตกข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อาสาสมัครเคลื่อนที่เร็วคูบางหลวงเข้าช่วยเหลือนายวินัยมงคลพาดอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวมุกดาหาร ที่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่
ถนน หลังรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเสียหลักตกข้างทางถนนวงแหวนตะวันตกตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ซึ่งคนขับขี่มีอาการแน่นหน้าอก และมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ขาด้านซ้าย
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่พงหญ้าข้างทาง
เบาะหลุดและตัวรถได้รับความเสียหาย
ห่างออกไปไม่ไกลนักพบท่อนไม้ความยาวประมาณสองเมตร
และเศษไม้ตกอยู่บนถนนในช่องทางด้านซ้าย
ที่ผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มา
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนาย
วินัยกำลังไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุไม่เห็นท่อนไม้ตกอยู่
เหยียบแล้วเสียหลักตกข้างทาง
ตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้วคาดว่า
ไม้ท่อนนี้น่าจะตกมาจากรถบรรทุกคันใดคันหนึ่ง
จึงอยากเตือนให้คนที่ขับรถบรรทุกสิ่งของ

ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดอันตรายกับเพื่อนร่วมทางได้

กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนายสมภพเจริญสุข
อายุยี่สิบเก้าปีที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม

ที่ได้รับบาดเจ็บมีเลือดอาบตามใบหน้า
ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา
นายสมภพผู้บาดเจ็บระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
ไปตามถนนสิริโสธรมุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดฉะเชิงเซา

แต่เมื่อมาถึงต่างระดับท่าสะอ้าน
จู่ก็มีรถกระบะสีขาวขับมากระแทก
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม

โชคดีที่มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาเข้าช่วยเหลือ
ขณะที่พลเมืองดีที่เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเปิดเผยว่า

และเด็กชายวัยสองขวบกระเด็นลงมากระแทก
กับพื้นถนนแล้วแน่นิ่งไป
จึงรีบหยุดรถแล้วอุ้มเข้าข้างทาง

ก่อนจะรีบช่วยเหลือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
และแจ้งกู้ภัย พอเห็นปั้งผมจริงผมก็จะวิ่งไปเอาเด็กอย่างเดียวผมไม่มองว่าจะขึ้นยังไงแล้วรถคุณ ผมไม่ได้ครับ แต่จำรถไม่ได้ใช่ไหม จะเฉียวชนยังไง
หลังจากกู้ภัยทำการประถมพยาบาลสองน้าหลาน
จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลบางประกง

ก็จะมีรถมาทับซ้ำ

บนถนนเพชรเกษมในพื้นที่ตะบนเขาใหญ่

ชนอัดกับรถเชฟโรเลตและรถกระบะมิซูบิชิ

ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนน

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ผู้โดยสารรถทัวร์
กว่า ยี่สิบ คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

และเด็กหญิงอีกคนมีบาดแผลที่บริเวณขา

ก่อนเกิดเหตุรถทั้งสามคันขับตามกันมา

เบรกกระทันหันเพราะมีกลวยยางวาง

ทำให้รถอีกสองคันพุ่งชนท้ายอย่างจัง